เราจะไปติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดเหตุหลายจุด
ทั้งวางระเบิดทั้งวางเพลิงในร้านสะดวกซื้อ
และในปั๊มน้ำมันนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็กินพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้หลายจังหวัดเลยครับ
คุณผู้ชมดูความรุนแรงของไฟนะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะไฟกำลังไหม้ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส

วางแผนและกระจายกำลังกันก่อเหตุ
ด้วยการคว่างแล้วก็วางระเบิด

หกอำเภอครับหกอำเภอสิบจุดแยกเป็นที่อำเภอเจาะไอร้องสองจุด
อำเภอบาเจาะสองจุดศรีสาครสองจุดสุไหงโกลกหนึ่งจุด
รือสอหนึ่งจุดแล้วก็จะแนะสองจุดครับ
คุณผู้ชมฮะครอบคลุมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
หมายส่วนใหญ่เป็นปั๊มน้ำมันเป็นร้านสะดวกซื้อ
ถูกวางระเบิดวางเพลิงได้รับความเสียหายนะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอสุไหงโกลก ปั๊มน้ำมันปตทและร้านสะดวกซื้อ
ตอปาเสมัตินะฮะถูกวางระเบิดจนเสียหายทั้งหมด
ถือว่าเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายที่สุดของจังหวัดนราธิวาส
ดูสิครับโอ้โหไฟ แหล่งข่าวรายหนึ่งเปิดเผยบอกว่าเห็นชายฉกรรจ์สี่คน
มีปืนทุกคน เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
พูดข่มขู่ไล่พนักงานให้ออกจากร้านจากนั้นประมาณห้านาทีได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นห้าลูก
ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับไฟไหม้ทั้งปั๊มฮะ
หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบพบว่า
คนร้ายเนี่ยวางระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบไว้นะครับในถังบรรจุน้ำยาแอร์หนัก ยี่สิบ กิโลกรัม
วางพิงอยู่กับผนังกระจกของตู้ เอ ที เอ็ม ฮะ คือต้องใช้หุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ย
เข้าไปแล้วใช้เครื่องแรงดันนะครับเป็นเครื่องแรงดันน้ำแรงดันน้ำพลังสูงเนี่ย
นะครับเข้าไปยิงทำลาย ส่วนที่จังหวัดยะลานะครับ
คนร้ายสร้างสถานการณ์วางระเบิดวางเพลิง เผาปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ หกจุดสี่ อำเภอ ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันปตทยะหา
ข้าวของในร้านโครงสร้างหลังคาซุดตัวลงหมดครับกระจกแตกกระจัดกระจาย
คนเหตุการณ์เล่าบอกว่าคนร้ายสองคนครับใช้รถจักรยานยนต์แต่งตัวคล้ายผู้หญิง
คือสวมฮิหยาบนะฮะสวมฮิหยาบเสื้อสีดำเดินเข้ามาในร้านหนึ่งคน
จากนั้นบอกพนักงานออกไปทำน้ำเสียงดุดันสามครั้งนะครับ
พนักงานเห็นไฟกระพริบอยู่ในถุงฮะ ก็เลยบอกให้ลูกค้าเนี่ยวิ่งออกจากร้าน
หลังจากนั้น สิบถึงสิบห้า นาทีเกิดระเบิดขึ้นครับ

ปัตตานีคนร้ายรอบวางเพลิงแล้วก็วางระเบิดในปั๊มน้ำมันบางจากครับ
บ้านดอนยางหมู่แปดตะบนบ่อทองอำเภอหนองจิก
ริมถนนสายปัตตานีหัดใหญ่
ไฟไหม้รุนแรงเหมือนกันที่หัวจ่ายน้ำมันด้วยนะนะครับ
มีรถบรรทุกน้ำมันอีกหนึ่งคันอยู่ใกล้หัวจ่าย
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจะควบคุมไฟเอาไว้ได้
คนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์นะครับเข้ามาแล้วตะโกนบอกว่ามีระเบิด
แล้วเอารถบรรทุกน้ำมันขับมาจอดไว้ที่หัวจ่าย
แล้วดึงหัวจ่ายออกมาฉีดน้ำมันให้ท่วมปั๊ม
คือหวังจะก่อวินาศกรรมอะครับ
แล้วก็เอาระเบิดแบบตั้งเวลาเนี่ยมาซุกซ่อนเอาไว้
กระทั่งเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว

รองผู้อำนวยการรอมนภาคสี่นะครับ
คือท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนร้ายต้องการทำลายสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจนะฮะ
ส่วนปัจจัยสาเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้
ต้องรอตรวจสอบข้อมูลในเชิงลึกก่อน
ย้ำว่า กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ยังยึดมั่นในแนวทางสันติครับ

ก็เห็นได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามของกลุ่มคนร้าย

จูงใจ ว่าเขาก่อเหตุด้วยปัจจัยอะไร ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับแต่สิ่งที่เป็นมูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมา เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับตั้งแต่การสร้างสถานการณ์ต่อบุคคลก็คือการทำร้ายชีวิต ของพี่น้องประชาชน
การทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ นะครับ
นี่แหละฮะโอ้โหถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะ ว่าไม่เกิดเหตุลักษณะ ค่ะ
พร้อมกันในพื้นที่สามจังหวัดมานานแล้วนะฮะ
แล้วก็มีทั้งวางเพลิงมีทั้งระเบิดด้วยนะคะครับ
ส่งใจไปช่วยพี่น้องทางภาคใต้ค่ะ นะคะ ครับ